กลับมาช่วงนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้น
ที่จังหวัดนครราชศรีมากันหน่อย
ตอนนี้คือบรรดากู้ภัยต่างมีการโพสต์เฟซบุ๊ค
เพื่อไว้อะไรให้กับผู้หญิงคนหนึ่งนะคะอายุ ยี่สิบห้า ปี ชื่อว่าคุณอ้อม
คุณอ้อมทำงานจริงเขามีงานประจำแหละ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ทำอาชีพเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเป็นชาวคอนบุรี
จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยนะคะ เธอไปประสบอุบัติเหตุก็คือระหว่างที่กำลังขี่มอเตอร์ไซค์จะไปทำงาน ปรากฏว่าตอนจังหวะที่จะแซงขึ้นไปอะค่ะ มีรถบรรทุกอ้อย สิบแปด ล้อพ่วงจอดอยู่
คือช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงเช้าอาจจะยังไม่สว่างมากเธอไม่เห็นนะคะ
ก็เลยชนเข้าไปที่ท้ายอย่างจังแล้วเธอก็เสียชีวิตนะคะ
คุณผู้ชมเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้าของวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์
ประมาณหกโมงเช้าค่ะหลังจากที่ตำรวจในท้องที่ก็คือ
ตำรวจโรงพักคอนบุรีได้รับแจ้งเหตุแล้วก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
จอดอยู่ในพื้นที่ซึ่งก็มีนายอภิรส เรศสันเทียอายุสี่สิบปีเป็นคนขับ
ทะเบียน หนึ่งกไก่ออ่าง สี่สามหนึ่งสี่ นครราชสีมา ชนท้ายรถบรรทุกพ่วง สิบแปด ล้อ
คือรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยคนขับก็คือนางสาวกนกพันธ์ตูบสันทิอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
ตอนแรกที่เธอไปประสบเหตุชนท้ายรถพ่วงสิบแปดล้อ
เธอไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะแต่ตอนนั้นเธอบาดเจ็บสาหัส
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลแต่ว่าคือ ชนหนักจริงๆค่ะ
สุดท้ายเธอก็เสียชีวิตนะคะทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้น
ทราบว่ารถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อบรรทุกอ้อยมาเต็มคัน
เกิดยางล้อหลังด้านซ้ายมันรั่วเขาก็เลยไปจอด
ก็คือรถเสียแล้วก็ไปจอดไว้ข้างทางเนี่ยนะคะ
และคุณอ้อมเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาจะไปทำงานไม่เห็นไง

หลังเกิดเหตุทีนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเป็นถนนสองเลนแบบนี้
คือเป็นสองเลนรถวิ่งสวนกัน
สองข้างทางเนี่ยก็ส่วนใหญ่เป็นไร่สวนนะคะ
ไม่มีบ้านเรือนประชาชนไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง
ไม่มีกล้องวงจรปิดและเนี่ยคุณผู้ชมภาพที่เห็น
เราจะชินตาแบบนี้นะคะนักข่าวเล่าให้ฟัง
รถบรรทุกอ้อยวิ่งผ่านเกือบตลอดเวลา
ทีนี้เราไปสอบถามเนี่ยคุณผู้ชมนายกรกฎแอบกระโทก
เป็นเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยคอนบุรี
บอกว่าผู้ตายก็คือนางสาวกระหนกพันธ์หรือว่าคุณอ้อมเนี่ย
เป็นอาสากู้ภัยประจำจุดคอนบุรี
และอาชีพประจำเนี่ยคือเธอทำงานในตัวเมืองนครราชศรีมานะคะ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
สาเหตุหลักเลยอันนี้ตำรวจเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบฝากด้วยนะคะตำรวจในท้องที่เนี่ย
ผู้สื่อข่าวบอกว่าจากการสอบถามข้อมูลมาเนี่ยนะคะปรากฏว่าสาเหตุหลักส่วนใหญ่เนี่ย
เกิดจากเพราะว่ารถเนี่ยบรรทุกอ้อยแล้วมีส่วนบางส่วนของอ้อยเนี่ยมันยื่นออกมาจากท้ายรถ
พอมันยื่นออกมาเสร็จปุ๊บทีนี้เนี่ยอ้อยมันก็ไปบดบังไฟท้ายถูกไหมคะ

ถูกต้องคนที่ขี่มาเขาก็มองไม่เห็นว่ามีรถจอดอยู่
แล้วที่สำคัญคนที่ขับรถบรรทุกไม่มีการทำสัญลักษณ์ส่วนที่ยื่นออกมาด้วย
อย่างกรณีของคุณอ้อมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเคสแรกของปีนี้เลยนะคะ
ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่ที่ฉันพูดไปเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมฟังเสียงเจ้าหน้าที่กู้ภัยอาสาสมัครคอนบุรีคุณกรกฎ

เพื่อนกู้ภัยด้วยกันเขาก็รู้จักกับคนขับรถรถอ้อย
เขาเล่าให้เพื่อนกู้ภัยด้วยกันฟังว่าเขาก็ยางแตกมาไกลแล้วครับ
แต่เขาพยายามพยายามขับรถออกมาให้ไกลจากหมู่บ้านเพื่อจะหาที่จอด
แต่เขาบอกว่าเขามาสุดมาขับมาได้สุดแค่ตรงนี้ครับ
รถก็ไปไม่ไหวแล้วเพราะว่ายางมันแตกหมดแล้ว
กิ่งไม้แห้งมาวางไว้สองสามอันสองสามกิ่งใกล้ใกล้ไม่ไกล
ท้ายรถอ้อยนี่จะไม่ค่อยมีไฟแจ้งไม่ค่อยไฟไม่ค่อยสว่าง
บางคันก็ไฟแจ้งจริงครับแต่เวลาเขาบรรทุกอ้อยมา
อ้อยมันล้นรถออกมามันก็มาปิดไฟหมดเลย
สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยคือไฟไม่ค่อยแจ้งคือไฟไม่ค่อยสว่างนั่นเองนะคะ
ท้ายรถบรรทุกคือหนึ่งไฟไม่ค่อยสว่าง
แล้วสองเวลาบรรทุกอ้อยเนี่ยอ้อยมันก็เกินออกมาจากตัวรถ
แล้วมันก็ยิ่งไปบดบังแสงสว่างที่มีน้อยนิดอยู่แล้ว
มันก็เลยทำให้ไม่สว่างคนที่ขับไปที่ไปชนส่วนใหญ่
ประสบอุบัติเหตุชนท้ายรถบรรทุกส่วนใหญ่เนี่ย
อุบัติเหตุสาเหตุก็เกิดมาจากเรื่องนี้
ถือว่าคนขับรถแบบนี้ก็ถือว่าประมาทนะ
ถ้าเกิดว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณบรรทุกอ้อยมาเต็มคัน
แล้วก็มันมีส่วนเกินออกมาคุณต้องทำสัญลักษณ์ให้เห็นชัดเจนนะคะ

ฉะนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้นะคะ
ส่วนเรื่องของคดีความรวมถึงครอบครัวผู้เสียหาย
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามเพิ่มเติมได้